ที่บุรีรำครับมีแก๊งมิจฉาชีพระมัดระวังครับ
พ่อแก่แม่เท่าทั้งหลายครับเพราะว่าอะไร
เขาจะทำทีมาคุณลุงคุณป้าพ่อแม่มีใครอยู่บ้านไหมเนี่ย
จะมาสำรวจตู้เย็นให้นะระวังนะฮะ
สำรวจตู้เย็นเนี่ยพอดูเสร็จปั๊บยางมันเสื่อมนะเนี่ยต้องเปลี่ยน

ยางขอบตู้เย็นนะมันจะมียางขอบ อยู่ อ๋อ เออ
เวลาเราเปิดสังเกตนะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปดูที่ตู้เย็นของบ้านคุณก็ได้
เปิดดูปรากฏว่าพอยางเสื่อมปั๊บเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเสร็จปั๊บเรียกเก็บเงินครับ

ล่าสุดครับระบาดในพื้นที่ตำบลหนองบัวที่อำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์

น่าจะเป็นโจรแหละเนี่ยฮะภาพวงจรปิด
ผู้ก่อเหตุใส่แมสนะใส่เสื้อ แขนยาวมาคือ ค่ะ

ว่าลักษณะเขาอะเขาแต่งตัวเหมือนแบบลักษณะคล้ายช่างเหมือนกันนะ

เขาทำทีเหมือนเป็นพนักงานบริษัท

แล้วก็จะมาพูดจานโน้มน้าวโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีผู้หญิงอยู่

เขาบอกว่าอ้าวเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูนะมีตู้เย็นไหมเครื่องเก่าเอามาเทิร์นเครื่องใหม่ได้นะ
จ่ายเพิ่มอีกนิดเดียวเองคุณป้าคุณยายนี่นะฮะ
แล้วพอเข้าไปปั๊บเนี่ยจะบอกว่านี่แบบนี้ครับคุณขวัญคุณผู้ชม

สมมุติคุณเปิดฝาตู้เย็นออกมาไอ้ยางขอบมันจะอยู่นั่นแหละฮะ

เขาบอกว่าไอ้ฝายางตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ยางเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วต้องเปลี่ยน

บางคนถูกเรียกเก็บเงินหลักพัน

ชาวบ้านคนนี้ชื่อว่าคุณแววดาวครับ
บอกว่าแหม ไม่น่าเชื่อ
ตอนแรกทำทีจะมาสำรวจเนี่ยนะฮะ

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งข้อมูลไปที่บริษัท
บอกว่าโอเคก็ถ้าแค่สำรวจก็คงไม่มีอะไรเสียหาย

ย้อนกลับมาคราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวแล้ว
มาเพิ่มอีกสองคนเป็นผู้ชายทั้งคู่

สามคนนี้ขอสำรวจตู้เย็นอีกครั้ง

ทำไม ต้องมาดูอะไรเยอะแยะ เออ คือมันจะ มีปัญหาอะไรขนาดนั้น เออ
อ้าวพอดูเสร็จปั๊บทักเลย

คือวิสาสะลอกขอบยางออกเลย
แล้วก็คิด เก้าร้อย บาท
เมตรเมตรละสามสิบไง คิดเป็นเมตรนะฮะ โอ้โฮ

คุณมันจะจู่ลอกขอบยางแบบนี้ฉันไม่มีตังค์

ไม่มี เก้าร้อย ไม่ต้องพูดถึง
มีติดตัวตอนนี้สองร้อยห้าสิบบาท

อ้าว งั้นก็เอาสองร้อยห้าสิบก็ได้

แหมประโยคนี้มันเจ็บกระดองใจครับ ค่ะ

ก็เลยต้องไปแจ้งความครับในมุมของคุณพี่แววดาวครับ
ทีนี้เขาก็มาขอดูงั้นเดี๋ยวผมขอดูอีกรอบนะครับ
ผมจะได้ส่งข้อมูลไปให้ทางนู้นเขา
ว่ารุ่นนี้ยี่ห้อนี้มันเป็นอย่างนี้
เขามาเปิดดูอ้าวพี่ลูกยางพี่มาเสื่อมเขาก็รูดของหนู
ดออกอ้าวพี่ทำไมทำของหนูอย่างนั้นว่ะ
พี่ทำไมไม่ถามหนูจะคำว่าจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เกือบห้าร้อยอะสี่ร้อยแปดสิบที่จำได้

ที่นี่อ้าวพี่จะรุ่นนี่หนูไม่ได้หนูไม่มีเงินให้อ้าวไม่ให้ได้ยังไง
หนูบอกแล้วหนูไม่ได้อยากเปลี่ยนที่นี่หนูก็เลยเอาไอ้งั้นหนูมีสองร้อยห้าสิบพี่จะเอาไหม
แล้วแต่ ไปไม่ได้อะไรเดี๋ยวนี้เอาก็ช่างที่วะไม่ใช่หนูว่ะหนูก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนได้แล้วว่ะมาเปลี่ยน เขาไปเลยไหม
นี่อารมณ์ยังขึ้นอยู่เลยครับ
อะนี่ยังยังสาวยังสวย ก็ตกเป็นเหยื่ออืม

ที่มันเปลี่ยนแล้วมันคิดป้า พันเก้าร้อย
โอ้โ ฮ ค่ะ เมื่อ กี้เก้าร้อยนี่เรียก พันเก้า
ป้าบอกไม่มีอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมลดให้ครับ
เอาพันห้าป้าก็ยังไม่มี
ต้องไปหยิบยืมเพื่อนบ้านมาจ่ายให้กับไอ้พวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย
แล้วตอนนี้เห็นว่ามีหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ
ถูกหลอกโดยแก๊งมิจฉาชีพที่ทำทีมาสำรวจตู้เย็น
ย้ำนะคุณผู้ชมคุณขวัญฟังให้ดี

แล้วทักว่าขอบฝายางมันเสื่อมมันเปื่อยต้องเปลี่ยนและเรียกเก็บเงิน
ถ้าไม่มั่นใจรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้
เป็นคนที่เป็นพนักงานจริงหรือ
เป็นมิจฉาชีพที่ตีเนียนมาไงต้องระวังครับ

แค่ยางตู้เย็นนึงก็ยังเอาเนอะ ใช่